พรุ่งนี้มินก็มีหนังจีนอีก ใช่พรุ่งนี้เป็นบวงสรวงหนังที่พัทยาอีกเรื่องหนึ่งใช่ ไปค่ะ พัทยาเลย เอาสอง นาทีกันเนาะ ได้จ้า มาค่ะสองนาทีเป็นไงคะบทโอ้ โหสอง character ไปเนาะ ได้ ข่าวว่าแซ่บ โอ้คือคือมันก็เป็นก็
เหมือนกับว่าเราก็สั่งสมอะเอ่อทักษะในการแสดงเรามาพอสมควร
พอถึงเวลาที่ผู้ใหญ่เห็นสมควรทั้งวัยวุฒิด้วยทั้งการแสดงด้วย
อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบอะมินพี่ว่าแบบได้แล้วอะไรเงี้ยก็เอ่อ ก็ไม่ได้เล่นแฝดนานละ
คิดถึงบทฝาแฝดเหมือนกันตั้งแต่แบบหน้าตั้งแต่เรื่องแรกก็

อันนั้นมันยังแบบเบาๆเหมือนเด็กๆนะ

ตัวมินเองอะยังตอนแรกก็ยังรู้สึกเหมือนเขิน
ทั้งในการแต่งตัวทั้งในการแสดงทั้งในคำพูดอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตัวเราจะไปแบบเหมือนคล้ายๆตัวตัวน้องอะตัวตัวสองอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นคือจริงเขาก็จะมีเรื่องราวอะไรของเขาเยอะมาก

แล้วแบบในการที่รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นสิ่งใหม่ที่ท้าทาย
หมายถึงว่าเราก็ไม่ได้ชินในการเล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

น่าจะเป็นร้อยอะค่ะ เป็นร้อยอันนี้จริงๆ

เป็นโรคเป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวเขาจะไปเฉลยตอนท้ายว่าเหตุผลทำไมถึงเป็นอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บางทีก็จะมีทางภาพช่วยอะไรอย่างเงี้ย

ซีน love scene แบบนัวเนีย

มีมีฉากแบบแรง
แรงแรง แรงแรง ยาก แสดงว่ามันยากกว่าดราม่าปกติที่เราเล่น ร้องไห้

แต่เราก็รู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่ท้าทาย

แต่หมายถึงมันจะมีความแบบ คือมันเป็นคนที่
แบบอารมณ์เยอะมากหนึ่งนาทีสิบอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย อ่าเออคือยิ่ง ไทยโบราณ
ว่าคือมินว่าเขาป่วยอะอ่าหมายถึงว่าเขาเขาก็เป็นอะไรที่จริง ๆ มันก็อิงปัจจุบันเนาะที่
แบบมันมีความเครียดมันมีความ หลากหลายมากขึ้นแล้วก็ มันก็มีอะไรแปลกๆอะในในคนที่เป็นมุมมองที่คนไม่กล้าเปิดเผย

เวลามีเหตุการณ์ข่มขืนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก
หรืออะไรอย่างนี้ค่ะมันมันก็ให้ข้อคิดกับสังคม
นี้มินไปมินดูเคสหรือศึกษายังไง เออจริงๆ
จริงตอนแรกก็เหมือนมีไปหาครูเงาะ

อยากไปดูเขาที่โรงพยาบาลได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเออก็ผู้ใหญ่ก็แนะนำมาว่าจริงๆไม่
ไม่ได้อยากให้ดูแต่ให้เข้าใจอาการ

สร้าง character มาตั้งแต่วัยเด็กอะเป็นยังไงเขาถูกเลี้ยงดูมายังไงอะไร
มันจะทำให้แบบเหมือนเราเล่นอะไรออกมาก็ได้โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ไปกำหนดว่ามันต้องเป็นยังไงซีนนี้อะไร
แต่ว่าก็จริงพอพอไปเรียนกับครูง้อเสร็จอะวันแรกที่เข้าฉากอะหนึ่งซีนเล่นสามแบบ
พี่หนึ่งก็อะอันที่อันนี้ได้ละอันที่สองเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เล่นเป็นแบบอีกแบบหนึ่ง
อะไรเงี้ยแล้วก็เล่นอีกมีเมา มีอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็ตลกอะเออมันก็มีทั้งแรงมีทั้งตลกมีทั้ง

ก็จะเป็นช่องที่แบบเหมือนคุมในเรื่องของภาพลักษณ์อยู่แล้ว
ในเรื่องจริยธรรมเพราะเด็กก็ดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีมีเซ็นเซอร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่ออกอากาศได้
เราก็จะคอยดูว่าออกได้ได้เท่าไหน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็เราก็แบบต้องการที่
จริงเรื่องนี้มันอยากจะสอนคนแหละ
ว่าลึกมันเป็นเรื่องที่คนไม่กล้าพูดเนาะ

มันเป็นเรื่องที่มินเชื่อว่าหลายคนอะแบบ
เหมือนมันอยู่ในตัวเราทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้รู้สึกว่าแฟนคลับจะรับไม่ได้

ก็เล่นเอ่อนางทิพย์อ่า

แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือสุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ

ลูกค้าก็จะแบบว่าก็จะไปบอกก่อนว่า

อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ กลัวไหมว่ากลัว ไปสุดแล้วมันจะกลับมาใส่ไม่ ได้แล้วอะไรเงี้ย คือมันต้องสุดไปอีกอะ อืมจริงๆเราก็เราไม่

หน้าเรามันไม่ได้แบบติดไปทางไหนอยู่แล้ว

เหมือนแล้วแต่ character เราเป็นนักแสดง

ค่ะเขาเขาก็เล่นกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็ อันนี้รับค่าตัวสองเท่าไหมคะ เบิ้ลไหมคะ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

จริงมินก็ไม่ตั้งแต่ยังยืนยันคำเดิมเนาะ
ก็ ตั้งแต่ช่วง

เหมือนเป็นครอบครัวแล้วก็ไม่เคยมีความคิด
ก็ยังยืนยันว่าไม่มีความคิดว่าจะจะออกจากช่องเจ็ด
จริงมินว่าสัญญามันก็มันก็กระดาษอะค่ะจริงๆเหมือนเราอยู่เพราะว่าเรารักช่องเจ็ด
แล้วเราก็เราก็เลือกที่นี่
ในรายละเอียดสัญญามัน กี่ ปี หรือว่า สัญญา ใจ
แต่ว่าจริงสำหรับเราเราขอแค่เราได้ทำงานที่เรารักแหละ
แล้วก็มีผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตา มีงานดีๆให้ทำแบบนี้ตลอด
แล้วเราก็ได้ท้าทายความสามารถตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ happy แล้ว
คือเราอยู่ที่นี่มาแบบโหแบบตั้งแต่ยุคไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่มีความคิดว่าจะไปที่ไหน

แต่ว่าเพื่อน เพื่อนเพื่อนซี้ อืม

มินว่าไงไปด้วยไหมอะไร ก็

จริงๆต้องออกตัวก่อนว่าแบบ
มันมันก็เป็นมันไม่ใช่เรื่องของมินโดยตรงอะเนาะ
จริงๆก็มินกับปุ๊กเป็นเพื่อนสนิทกันก็จริง
แต่ว่าสำหรับมินไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอก
คือทุกเรื่องอะสำหรับชีวิตเขาอะ
คืออะไรที่เขาทำ

มินก็จบ เพราะเราก็รักเพื่อน

แล้วก็ เอ่อเราให้เกียรติ

ก่อนหน้านี้เขาได้มาปรึกษาหรือพูดคุย บอกก่อนเนอะ เออไม่ไม่ไม่

ก็คือเวลาเจอกันเราก็กินข้าวกัน

แต่ว่าก็จะมีคนมาพูดอะไรอย่างเงี้ยแหละ

ไม่ถามเพราะว่าเราอยู่กันมานานค่ะแล้วก็
มินเองก็เวลาผ่านเรื่องอะไรมาปุ๊บก็จะรู้

จริงลึกๆเรา มินก็แคร์ความรู้สึก

คือมินอะแคร์แค่ขอแค่เขามีความสุขอะไร
เจอหน้าเราก็ไม่ต้องพูดแล้ว

เรื่องอื่นเขาก็จัดการตัวเขาได้เขาเก่งอยู่แล้ว

อาจจะเปิดกล้องเยอะแล้วตัวเขาเองก็ยุ่งกับการ

มากๆเลยเพราะว่าวันนี้เราอายุเท่านี้เออเราเรามีงานมีหมวกเนาะที่เราต้องสวม
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไม่ว่าจะเป็นหน้าตาในสังคมหรืออะไร
แต่ว่าสิ่งพวกนี้มันก็ไม่ได้ยั่งยืนเนาะ
เท่ากับความรักและความรู้สึกที่
ไม่ว่าเราจะแบบเหมือนไปที่ไหนอยู่ที่ไหน
เราก็สามารถคิดถึงกันได้แล้วก็มีความจริงใจต่อกันได้แล้ว
แล้วมินว่ามันมันมั่นคงแล้วมันถาวร
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับมีนาความสัมพันธ์มาก่อน
แล้วก็เรื่องงานมันก็เป็นเรื่องที่ มันก็เป็นบทบาท
วันหนึ่งอาจจะเคยอยู่คนละที่แต่วันหนึ่งก็อยู่ที่เดียวกัน
วันนี้ก็คือเรายังอยู่กันอีกนานนะคะ
ก็อยากให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขแค่นั้นพอแล้วไม่ต้อง
นอกนั้นก็เป็นแค่อะไรอะเรื่องที่ผ่านเข้ามา